เรื่องการดูแลคนไทยในฮ่องกงผมก็กราบเรียน
ว่าเราได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับ
กระทรวงการต่างประเทศโดยสถานทูตก็เตรียมแผนในการดูแล คนไทย
ที่

อะไรล่ะ สนามบิน

มีมาตรการการดูแลทุกขั้นตอน

ก็ได้ประกาศแจ้งความคืบหน้าเป็นระยะ

ให้กระทรวงคมนาคม วางแผนต่างๆในการดูแลนะครับหากมีความจำเป็น
ทุกหน่วยงานแหละนะครับ ดูแล ผมรับรายงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ก็อย่ากังวลตรงนี้ ก็ทุกเรื่องเวลาเกิดเหตุการณ์ต่างประเทศ
ตอนนี้มันเป็นระเบียบปฏิบัติอยู่แล้วนะครับ ว่าจะต้องทำอะไรอย่างไรนะครับ
ใครรับผิดชอบตรงไหน น้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงก็เห็นว่าในช่วงที่ผ่านมา
นั้นน้ำมันก็น้อยฝนมันไม่ตกนะฮะคราวนี้ก็รับรายงานจากชลประทานว่าเป็นแหล่งน้ำดิบที่
ใช้ผลิตน้ำประปาให้คนในเมืองสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มีน้ำไหลเพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
เพียงพอที่จะทำให้การประปาผลิตน้ำประปาในแต่ละวันได้คือ สามหมื่น ลูกบาศก์เมตร
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีก็ได้เข้าไป

เมื่อกี้ก็ถ่ายรูปอะไรต่างมาให้ผมดูในห้องอาหารเมื่อสักครู่นี้
ก็บอกว่าวันนี้แก้ปัญหาที่เร็วที่สุดคือการ
ใช้รถน้ำนะครับขนส่ง
จนกระทั่ง เมื่อวานนี้ก็ได้รับรายงานมาว่า
เพียงพอในการที่ให้การบริการประชาชนนะครับ
ล้นน้ำจำนวนมากก็ไปช่วยกัน
ทยอยหาน้ำไปส่งให้กับชาวบ้านนะครับ
วันนี้อะไรที่ยังไม่สามารถส่งน้ำทางท่อได้เต็มที่
วันนี้ก็ต้องแก้ปัญหาต่อไปนะครับ
ทุกคนก็บูรณาการร่วมกัน

ก็ได้ไปช่วยกันขุดเจาะบ่อน้ำบาดาน
เพิ่มไปได้แปดบ่อแล้วขณะนี้นะครับ
เพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำอุปโภคบริโภค
บวกกับการใช้รถน้ำของทุกหน่วยงานไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับ
ผู้ประกอบการผลิตน้ำยางพาราตามถนนอันนี้ผมก็ได้ ให้นโยบายไปแล้ว

นะครับ การที่มีบริษัทอยู่สามบริษัท
กับกยทผมก็ไปให้พินาดูใหม่นะ
ว่าจะทำยังไงให้มันเกิดความเป็นธรรม
ทั่วถึง นะต้องหาวิธีการใหม่นะครับ ตรงนี้ในการจะใช้ น้ำยางดิบ

ว่ามีประโยชน์เข้าตัวเองอันนี้ก็จะต้องแก้ไข
แล้วก็หาผู้กระทำความผิดหากว่ามีการทุจริตจริง
ครับ อันนี้ก็ได้สั่งการไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ ให้ให้ทบทวนเรื่องนี้ใหม่ก่อน